ช่วงนี้เวลาจะไปไหนใช้รถใช้ถนนก็อยากให้มองทางให้ดีนะคะ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุอย่างที่จะพาไปดูต่อไปนี้
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะเกิดที่จังหวัดกำแพงเพชร
ผู้หญิงสองคนเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์กำลังจะข้ามแยกอะค่ะ
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถกระบะเนี่ยวิ่งมาทางตรงพอดิบพอดีเลย
ชนเข้าอย่างจังเลยนะคะจนร่างของทั้งสองกระเด็นลอยปลิวตกบนพื้นถนน
โอ้โหคนที่เห็นเหตุการณ์นี่ร้องตกออกตกใจกับเรื่องนี้

กล้องหน้ารถที่ขับตามหลังมาบันทึกภาพได้พอดีไปดูกันหน่อยค่ะ
เสียบดีดีสิฮอดเอาใต้ตะแกรงข่อยพุ่นนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ลูกกูลูกกู เงียบเงียบ ดูลูก หมาไงไป เขาไม่เป็นไรเขาไม่
เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก แม่โทรโทร หนึ่งหนึ่งเลยนะ โทรสิ หนึ่งเก้าหนึ่ง ลูกกันยังไง ลูกใครใช่ลูกเราไหมแกใช่คนบ้านเราไหมล่ะ อีไม่ อีไม่ อีไม่ลูกตาชายตาชาญน่ะนน ไม่ไหนล่ะ เป็นเสียงกรีดร้องจากคนที่อยู่ในรถนะคะ
กำลังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อยู่ตรงหน้า
คือเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองที่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งออกไปรถกระบะชนเข้ามาพอดิบพอดีเลย
แล้วกล้องหน้ารถคันนี้ก็เก็บภาพเอาไว้ได้นะคะรถกระบะขับมาทางตรงพุ่งด้วยความเร็ว
ชนล่างลอยกระเด็นตกลงมากับพื้นอย่างรวดเร็วท่ามกลางเสียงกรีดร้องที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
จุดนี้อยู่สี่แยกถนนสายไสงามบึงสามัคคีหมู่สองตำบลหนองคล้าอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสภ.ไทรงามและกู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบ
พบรถกระบะอีซูซูแคปสีน้ำเงินด้านหน้าเนี่ยพังเสียหาย
ในรถพบนายวดินศรีหาตาอายุ สี่สิบแปด ปีพร้อมกับภรรยาอายุ สามสิบเก้า ปี
แล้วก็มีลูกสาววัยสามขวบอยู่ในรถด้วยทั้งสามคนเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บ
ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์ถูกชนพังเสียหายนะคะคันที่ถูกชนเนี่ย
นางสาวพรทิพย์นุวรอายุสิบหกปีเป็นคนขี่บาดเจ็บสาหัส
พลเมืองดีก็นำตัวส่งโรงพยาบาลและแพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนอีกคนคนซ้อนท้ายคือนางสาวน้ำฝนนุวรอายุ ยี่สิบ ปี
คนนี้บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่านางสาวพรทิพย์คนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยอาจจะมองไม่เห็น
รถกระบะคู่กรณีที่เขามาทางตรงเพราะว่าฝั่งขวาถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ามีรถกระบะสีขาวเนี่ย
จอดอยู่กำลังจะข้ามถนนแล้วก็บังเอาไว้พอดีนะคะ
ทีนี้เจ้าของคลิปเนี่ยก็นำเรื่องนี้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวในสังคมออนไลน์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้
เพราะมองว่าเป็นความประมาทของผู้ขับขี่ทั้งสองฝ่าย และขอให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนทุกคนด้วยนะคะ